กลับมาช่วงนี้พาไปดูเรื่องราวความหวานของคู่รักเด็กแนวคู่นี้ดีกว่านะคะ
ก้าวจิรายุกับวีวิโอเล็ตค่ะคุณผู้ชม
คือช่วงนี้สถานการณ์โควิดสิบเก้ามันระบาด
ก้าวก็เลยบอกว่าเออขอใส่แมสสัมภาษณ์เลยก็แล้วกัน
แต่ว่าก้าวบอกว่าตัวเองยังไม่ได้รับผลกระทบโดยตรงจากโรคโควิด๑๙
ที่ระบาดอยู่ก็คือยังไม่โดนเรื่องการแคนเซิลงานอะไรนะ

วาเลนไทยที่ผ่านมามีคนตาดีค่ะ
เห็นคุณแม่สุดที่เลิฟก็คือคุณแม่ก้อย
แม่ของน้องก้าวเนี่ยนะโพสต์ภาพลงในอินสตาแกรม

ถ่ายทั้งคู่ค่ะแล้วก็มีแคปชั่นด้วยน่ารักมาก
บอกว่าด้านซ้ายเนี่ยตากับยายนะขวาลูกชาย
แล้วใครตายอ้าวดิฉันไงคะตายอย่างนี้คุณแม่บอกเออแม่อิจฉา
พร้อมกับติดแฮสแท็กไปด้วยว่า Happy Valentine Day งานนี้
ถึงแม้ว่านุ่มก้าวเนี่ยเขาเป็นคนติ๊ดเนาะ

แต่ทำไมต้องตอบไปเขินไปขนาดใส่แมสยังดูรู้เลยว่าเขินนะจ๊
เราไม่ลงรูปคู่วีแต่แม่ลงให้ หลังๆเห็นเป็นหลัก อ๋อ

จริงก็ไม่ได้แอบนะครับไม่รู้เหมือนกัน
บางทีก็ถ่ายอะไรอย่างเงี้ยก็ลงก็ผม

อย่างภาพเห็นคือเป็นวันวาเลนไทยพอดีเลยหรือว่าไง
ไม่แน่ใจว่าวันวาเลนไทยหรือเปล่าครับ
จริงก็ปกตินะครับปกติ
ก็แต่จริงคุยกันทุกวันอยู่แล้วครับ
มีเดียอะไรอย่างเงี้ย แต่เรียกว่าหวานอยู่แล้ว

ขวัญล่ะครับ

ผมนี่แหละ แล้วเขาเป็นของขวัญของเราไหมคะ

ดูเห็นไหมขนาดใส่แมสนะใส่หน้ากากอนามัยนะ
ยังรู้สึกได้ว่าก้าวเขินม้วนบิดไปเลย

ไม่ได้แค่นี้คือวันวาเลนไทยเนี่ยหวานแล้วคุณแม่แอบถ่าย
เขาก็หวานนะคะแต่นี่ค่ะเป็นมื้อพิเศษค่ะ
อยากให้ดูคือคู่นี้เขาเป็นคู่ที่แบบชิลอินดี้
เมื่อสักครู่นี้เองคุณผู้ชมไปกินก๋วยเตี๋ยวริมทาง
ใช่แล้วคือเขาบอกว่าเป็นแบบมื้อพิเศษนะคะ
ทุกคนก็ต้องมีมื้อพิเศษมื้อธรรมดาด้วยกันนี่แหละ

ใช่ก๋วยเตี๋ยวนี้ไม่ต้องเติมน้ำตาลเลยนะคะคุณ

แม่คู่นี้เขาน่ารักจริงหลายคนก็เคลียร์เชียร์กันเยอะ
แล้วก็คอมเมนต์ก็เข้ามาแบบชื่นชมน่ารัก